ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเอาใจคอหนังกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับภาพยนตร์ไทยแนวคอมเมดี้สุดแซ่บนะคะคุณผู้ชม
ได้เลิกเปิดตัวรอบสื่อมวลชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับภาพยนตร์เรื่องดอกฟ้าหมาแจ๊สบรรยากาศจะเป็นยังไง

แซ่บปะล่ะนี่นะคะโชว์ร้องเพลงส่งความสนุกสนาน
นความเซ็กซี่เรียกน้ำย่อยก่อนหนังเข้าโรงเลย
สำหรับสองนักแสดงนำแจ๊ดชวนชื่นกับนักร้องลูกทุ่งสุดฮอต
ใบเตยอาสยามที่มาชิมลางงานจอเงินเป็นครั้งแรก
ในเรื่องดอกฟ้าหมาแจ๊สนะคะภาพยนตร์แนวคอมเมดี้
เล่าเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวแบบฮา
สไตล์ของผู้กำกับสุดแนวอย่างต้อมยุทธเลิศ
ซึ่งสองนักแสดงที่โคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรก
พร้อมกับโจ๊กโซคูลและนักแสดงร่วมต่างก็เผยว่า
ทีมงานทุกคนตั้งใจทำผลงานนี้
เพื่อส่งหนังดีมาเสิร์ฟให้กับทุกคนได้ชมส่งท้ายปีนี้
และเชื่อว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ส่งความสุข
พร้อมมอบเสียงหัวเราะได้จึงอยากให้ทุกคนไปร่วมฮากันได้
ตั้งแต่วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ จ้า แกว่า หน้าอย่างฉันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนได้วะ แกจะเอาแบบ ผมอยากให้ทุกท่านไปดูนะครับ อยากอยากให้ดูจริงๆว่าว่า
พี่ต้อมใครเป็นคนตั้งใจทำงานนะฮะแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ จริงจังกับรายละเอียดของหนังใครที่เป็นแฟนคลับของพี่ต้อมยศเลิศหรือว่ายังไม่
เลยได้เสพงานของพี่ต้อมยุทธเลิศนะครับ ต้องมาชมครับเรื่องนี้ดอกฟ้ามหาแจ๊สครับผม เรื่องแรกเลยค่ะ ก็ได้เจอกับสามพระเอกผู้ยิ่งใหญ่ เต็มที่กับหนัง เพราะว่าตัวผมเองก็ได้รับหลากหลาย character
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะการันตีด้วยสามพระเอกของเรา
กี้เดอะสกาแจ๊ดชวนชื่นและพี่โจ๊กโซคูล
จะไม่หาได้ยังไงใบเตยรับมือไหวได้ยังไงดีกว่า

ในโรงภาพยนตร์นะคะว่าน้องเตยจะเอาอยู่หรือเปล่า
แต่ที่ที่ฉันชอบอย่างหนึ่งนอกจากมุกตลกของเรื่องนี้น่าจะเป็นบทเพลง
สำหรับภาพยนตร์เรื่องดอกฟ้าหมาแจ๊ดนะคะ